สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในช่วงนี้ค่ะจะมีอยู่ด้วยกันถึงสามราศีนะคะ
ที่ดวงดีครบทุกเรื่องค่ะ
เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันเลยดีกว่าค่ะว่า
ราศีผู้โชคดีนั้นจะใช่ราศีของท่านผู้ชมหรือเปล่านะคะ
ราศีแรกที่ดวงดีแบบจัดหนักจัดเต็มค่ะ
นั่นก็คือชาวราศีกรกฎนะคะ
เรื่องที่ดีที่สุดสำหรับชาวราศีกรกฎค่ะ
นั่นก็คือเรื่องของการเงินนะคะ
แถมดวงชะตาจะดีในเรื่องของการเงินติดต่อกันไปถึงสองเดือนเลยนะคะ
ในช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะดวงที่ดีนะคะ

ก็มีโอกาสที่จะกรอบโกยเงินทองอย่างเต็มที่
ในเรื่องของการงานอันนี้ก็เด่นไม่แพ้กันเลยนะคะ
โดยเฉพาะคนที่ทำการค้าการขายทำธุรกิจ
อันนี้บอกได้เลยค่ะว่าปังสุดสุดหยุดไม่อยู่แล้วจ้า
ส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ถือว่าดีขึ้นมากเลยนะคะ
หากคุณกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับการเจ็บป่วยไม่สบาย
ก็มีเกณฑ์ที่จะหายเจ็บหายไข้ในเร็ววันนะคะ
ส่วนอีกราศีหนึ่งที่ดวงชะตาดีตามมาติดติดเลยนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีเมถุนค่ะ
ดวงชะตาของชาวราศีเมทุนถือว่าดีแบบเฉลี่ยไปทุกเรื่องเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงิน
รวมไปถึงในเรื่องของสุขภาพก็ถือว่าดีทั่วหน้าค่ะ
ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีเมทุนอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยนะคะ
หากคุณคิดอยากจะทำอะไรก็ต้องรีบรีบลงมือทำเลยค่ะ
เพราะว่าดวงชะตาดีมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากค่ะ
ส่วนอีกราศีหนึ่งค่ะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีแบบม้ามืดเลยนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีตุลค่ะ
ในช่วงนี้ค่ะถือว่าเป็นช่วงหมดเคราะห์หมดโศกค่ะ
ต่อจากนี้จะมีแต่เรื่องดีข่าวดีเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วค่ะ
สำหรับเรื่องแรกที่ดีขึ้นมากเลยนะคะ
นั่นก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายค่ะ
ปัญหาเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วยทั้งหลายที่ชาวราศีตุลเผชิญอยู่ก็จะคลี่คลายไปค่ะ
สำหรับในเรื่องของการเงินบอกได้เลยนะคะว่าดีวันดีคืนเลยค่ะ
ฐานะทางการเงินของชาวราศีตุลถึงแม้ว่าจะไม่หวือหวานะคะ
แต่ก็มีความมั่นคงแล้วก็ลงตัวมากกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ
ชาวราศีตุลจะสามารถเก็บเงินเก็บทองได้มากกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ
ส่วนในเรื่องของการงานนะคะบอกได้เลยค่ะว่า
นาทีนี้ไม่มีใครที่จะมาขวางทางคุณได้อีกแล้วนะคะ
ถึงแม้ว่าชาวราศีตุลค่ะจะต้องเหนื่อยหน่อยเพราะว่าจะพึ่งพาใครไม่ค่อยได้นะคะ
แต่ถ้าคุณลงมือทำเต็มที่ลุยเต็มที่ขยันเต็มร้อย
รับรองว่าผลลัพธ์ที่ได้ดีเกินความคาดหมายอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับเคล็ดลับการเสริมดวงชะตาให้ปังคูณสิบนะคะ
หมอไก่จะแบ่งเป็นสองกลุ่มราศีค่ะ
กลุ่มแรกนะคะก็คือกลุ่มราศีที่ดวงชะตาดีได้แก่ชาวราศีกรกฎเมถุนและชาวราศีตุลนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณหาโอกาสในการไปไหว้พระประจำวันเกิดค่ะ
ส่วนราศีอื่นๆนะคะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณหาโอกาสในการไปทำบุญถวายสังฆทานค่ะ
ถ้าคุณจะเสริมดวงในเรื่องของการเงินและโชคลาภ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณถวายสังขทานอาหารแห้งนะคะ
แต่ถ้าชีวิตของใครค่ะที่เจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหามาเยอะนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้คุณจัดถังสังกฐานที่มีของมีคม
เช่นกันไกลตัดเล็บหรือว่ามีดโกนค่ะ
และถ้าใจให้ดีมากนะคะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณจัดถังสังฆทานด้วยตัวของคุณเองค่ะ
และในถังสังขทานนั้นก็ควรจะมีของทั้งหมดเก้าอย่างนะคะ
เพราะว่าอนิสงค์ค่ะจะส่งผลทำให้ดวงชะตาของคุณดีขึ้นอีกเป็นเท่าตัวนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ